ที่คุณพ่อคนนี้กันหน่อยดีกว่าพี่ตู่ภพธรคนนี้ก็บอกเลยว่าติดลูกงอมแงมเลยนะคะ
สำหรับน้องลิสาเป็นลูกสาวค่ะกำลังน่ารักน่าชัง
คุณพ่อสุดหล่อช่วงนี้ไม่มีงานไม่เป็นไรค่ะอยู่บ้านกับลูกแฮปปี้ดีนะคะ
นอกจากติดภรรยาแล้วก็ติดลูกด้วยค่ะช่วงนี้ตัวติดกันสุดเลย
เพราะว่าลูกสาวสุดหวงนี้นะคะเขามีไม้เด็ดเห็นบอกว่าลูกสาวเนี่ยจะอ้อนคุณพ่อเก่ง
อนคุณพ่อจนอยู่หมัดเลยค่ะเห็นแบบนี้ใครที่คิดว่าลูกสาวติดคุณพ่อ
หนุ่มตู่เขาปฏิเสธแบบออกสื่อเลยนะคะว่าจริงแล้วลูกไม่ได้ติดเขาเขานี่แหละค่ะติดลูกค่ะ
กำลังน่ารักแบบพูดตามทุกคำครับเป็นช่วงที่เขาแบบจำแล้วก็ทำตามตลอดครับแล้วก็
ป๊าดราม่านิดนึงฮะ
ป๊า ป๊าป๊า

ว่าเดี๋ยวนางจะคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย เราอะไรคิดถึง